ไปดูจังหวะสับสอกของฟ้าประจักษ์

ส่วนช่วงนี้ผมชนะเดชพิรัตนามงคลต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ
ไฮไลท์มวยไทยรัฐกับเอกชุมพรครับ
ก็คือคู่นี้นี่แหละห้ามกระพริบตาก็แล้วกัน
น้ำเงินนี่ฟ้าสั่งมุมแดงฟ้าประจักษ์เล็งแล้วงัดซ้าย

แม่ฟ้าสั่งบอกไม่ต้องย้ำเข้ามาแล้วครับ

โลมลันพันตูหน้าดูโอ้โหดอกนี้โดนเข้าไป
นอนยาวเหยียดเจ็ดบรรจงเลยนะครับพยายามพยุงตัวเองขึ้นมา
ยังไหวอยู่ประเภทกระบือดื้อยาเหมือนกันเอา
สู้ต่อยังได้อยู่งัดศอกซ้ายโอ้โห

แม่ดอกนี้ดอกสุดท้าย ไม่เหลือไว้เป็นเหยื่อ
ของฟ้าประจักษ์นะครับจบยกห้าเอกชุมพรรายงานครับ